มาดูเรื่องหวยกันหน่อยนะคะปกติแล้วการโกงสำหรับการซื้อขายหวยใต้ดิน
ใครจะไปกล้าแจ้งตำรวจ ใช่เพราะว่าก็ทำผิดกฎหมายไง
ไปเล่นหวยใต้ดินใช่ไหมแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งนะคะ
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเธอเป็นนักธุรกิจสาว
ซื้อหวยไปหวยใต้ดินนะถูกตั้งสองล้านกว่าบาท
คือเธอซื้อเยอะไงซื้อเป็นล้าน แล้วถูกก็เลยถูกเยอะ อ๋อ
ถูกมาได้มาสองล้านนะคะแต่ว่าเจ้ามือเนี่ยจ่ายให้ล้านเดียว
เธอบอกทำอย่างนี้ได้ยังไงพอทวงถามไปก็บอกว่าเจ้ามือใหญ่อีกทีนึง
ไม่จ่ายให้เธอก็เลยสืบหาเรื่องราวเอง
สรุปว่าเธอโดนโกงเพราะเจ้ามือใหญ่บอกว่าจ่ายให้แล้ว
ให้มาหมดแล้ว ทำไมได้ครึ่งเดียว ให้มาหมดแล้ว
ก็นั่นน่ะสิแสดงว่าเจ้ามือคนที่เธอไปซื้อ
โกงเธอไปยักยอกเงินเธอไปเธอก็เลยบอกว่า
แจ้งความเลยแล้วกันผิดก็ผิดด้วยกันทั้งสองคนนี่แหละ
ยอมนะคะอยากจะเปิดโปรงนะคะ
นางสาวสิริยากรวงชมพูอายุสี่สิบปี
นะคะแจ้งความต่อตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่จ่ายเงินจากการถูกหวยใต้ดินงวดหนึ่งพฤศจิกายนปีหกศูนย์ไม่ครบ
พนักงานรัฐวิสาหกิจนี่เป็นเจ้ามือหวยซึ่งเธอไปซื้อนะคะ
เธอบอกว่าเธอถูกไปสองล้านกว่าบาทจ่ายมาล้านกว่าบาท

อกจากนี้เธอก็เอาหลักฐานต่างมีข้อความแชทไลน์เป็นตัวเลข
ซื้อขายหวยใต้ดินรวมทั้งเอกสารการจ่ายเงิน
ด้วยการโอนเงินมามอบให้เป็นหลักฐาน
นางสาวสิริยากรเล่าว่าตัวเองเป็นคนอุดรธานี
มีกิจการเปิดร้านขายตั๋วเครื่องบินและทัวร์ในอุดรธานีและชนบุรี

ซื้อหวยใต้ดินกับคู่กรณีซึ่งก็รู้จักกันมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะ
ที่ผ่านมาเชื่อใจกันมาตลอดเลยก็มีการซื้อหวยกันมาตลอดยี่สิบปี
จนกระทั่งหนึ่งพฤศจิกายนปีหกศูนย์ค่ะ
เธอซื้อหวยเลขสองหกแล้วก็แปด
เธอบอกว่าถูกรางวัลในตอนนั้นต้องได้เงินหลังจากหักค่าซื้อหวยแล้ว สองล้านห้าแสนบาท
แต่คู่กรณีบอกว่าเจ้ามือใหญ่จ่ายมาแค่ครึ่งเดียวนะเธอ
ด้วยความสนิทกันนะเจ้ามือใหญ่เขาให้แค่ครึ่งเดียว
ได้มาแค่ล้านกว่าบาทเลขอั้นเลขอั้น
ประมาณนั้นเธอก็เลยบอกว่าโอนเงินมาให้หนึ่งล้านห้าแสนบาทเอาได้แค่นั้น
เจ้านายใหญ่ให้มาแค่นั้นส่วนอีกหนึ่งล้านบาททวงยังไงก็ไม่เคยให้นะคะ
คุณสิริยากรก็เลยสืบเองดีกว่า อยากจะรู้ว่าเงินหนึ่งล้านบาทที่เหลืออยู่เนี่ย
มันได้หรือเปล่าเธอไปสืบมาทราบว่าเจ้ามือรายใหญ่ให้มาหมดแล้ว สองล้านห้าแสนบาท
เธอก็เลยมั่นใจเลยว่าคู่กรณีจงใจโกงเงินหนึ่ง ล้านบาทก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะ อืม
แต่หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพยายามไกล่เกลี่ยกับพี่คนนี้มามาโดยตลอด พยายามหาทางประนีประนอมมาโดยตลอด มีการร้องเรียนไปที่ หน่วยงานต้นสังกัดเขาแต่ก็ไม่มีความคืบหน้า จนถึงวันนี้เลยมีความรู้สึกว่าโอเคพอละระยะเวลาที่ให้เขานี่คือเกือบจะหนึ่งปีเต็มๆมันเพียงพอละจึงได้ตัดสินใจที่จะมาแจ้ง

มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายคำว่าหวยใต้ดินมันเป็นเรื่องของการพนันอยู่แล้วนะคะและนางสาวสิริยากรก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วยในข้อหาลักลอบเล่นการพนันหวยเถื่อน
พนักงานสอบสวนจะได้สอบปากคำและดำเนินการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมพร้อมดำเนินคดีต่อไป
ส่วนเงินติดค้างเงินติดค้างตำรวจจะทำอย่างไร
ตำรวจบอกว่าเงินที่ติดค้างกันตำรวจไม่มีหน้าที่ไปไกลเกลี่ยหรือว่าไปทวงถามให้นะ
เพราะเป็นเงินที่เกิดจากการพนันที่ผิดกฎหมายค่ะ
สรุปแจ้งความตอนนี้ได้แค่หนึ่งเปิดโปรง
โปรงคนที่เป็นเจ้ามือเล็กที่ซื้อกันเนี่ยนะคะ
และอีกหนึ่งคนซึ่งถูกเปิดโปรงแน่นอนคือเจ้ามือใหญ่
ตำรวจสาวไปให้ถึงแน่นอน โอ้โหนะ
แต่ว่าก็เงินหนึ่งล้านก็ไม่ใช่น้อยแต่โหเล่นหนักมากนะคะ